คุณผู้ชมค่ะมากันที่คู่รักอีโคของวงการบันเทิง
อย่างคุณท็อปพิพัฒน์แล้วก็คุณนุ่นศิรพันธ์ค่ะ
คู่นี้นะคะยังคงเดินหน้าลุยธุรกิจงานดีไซน์
เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่เช่นเคยค่ะ
ล่าสุดนะคะได้มีการแชร์ประสบการณ์เนี่ยผ่านหนังสือด้วยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการออกแบ
ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักคนบันเทิงที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังเลยนะคะ
สำหรับนุ่นศิรพันธ์แล้วก็ท็อปพิพัฒน์ค่ะ
โดยเฉพาะหนุ่มท็อปนี่แหละค่ะที่ออกสตาร์ทให้เห็นเป็นรูปธรรม
ที่เป็นการผนวกเอาเรื่องของงานไอเดียกับความใส่ใจสิ่งแวดล้อม
และการทำธุรกิจเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวเลย
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะคู่รักไอดอลคู่นี้ค่ะ
เขาได้เผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ล่าสุดนะคะทั้งคู่ได้รวบรวมแนวความคิดเกี่ยวกับงานออกแบบ
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมควบคู่กับแนวคิดที่ว่า
การทำธุรกิจสามารถช่วยเหลือสังคมได้ค่ะ
ซึ่งได้มีการเปิดตัวไปหมาดเมื่อแปดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คือเรามองว่าถ้าเกิดวันนี้คนทุกคนอยากจะรวยกันทั้งนั้นนั่นแหละ
แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราไม่ได้รวยแค่เงินทองอย่างเดียว
แต่รวยในเรื่องสังคม รวยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ถ้าเราดีสภาพแวดล้อมคนรอบข้างดี

เราก็เลยทำหนังสือที่ชื่อว่า Eco Design ไทยๆ
ก็ดีใจนะคะอย่างน้อยสิ่งที่เราทำเนี่ย
มันเกิดจากความชอบของเราก่อน

เราเป็นแฟนเขาเราก็ชอบตามเขา
ตอนนี้กลายสถานะเป็นภรรยาเขา

แล้วเขารู้สึกว่ามันดีมันจับต้องได้

สำหรับเราถือว่าเรายินดีและให้เกียรติพวกเรามาก

มันต้องช่วยกันทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ

งานนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะถูกใจคนที่รักงานดีไซน์
แล้วก็งานสิ่งแวดล้อมทั้งหลายยิ่งขึ้นไปอีก
เขาเปิดให้ดาวน์โหลดหนังสือด้วยนะคะ
ให้ดาวน์โหลดผ่านทางแอปพลิเคชัน Ookbee
ค่ะไปอ่านกันแบบฟรีเลย

แล้วก็อยากติดตามไอเดียของการทำรักษาสิ่งแวดล้อม
เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในประเทศไทยแบบนี้
อย่างที่คุณนุ่นบอกแหละทำคนเดียวไม่ได้หรอก

ตอนเป็นแฟนเขาเขาชอบอะไรเราก็ชอบตาม
พอตอนนี้เราเลื่อนสถานะเป็นภรรยาเขาแล้ว

ใช่แล้วแล้วก็รักโลกไปพร้อมกันด้วยนะคะสำหรับคู่นี้